ของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะที่ระยองมีผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วขับ
ครับ และชนเขาไปทั่วเลยนะคะตรวจแอลกอฮอล์มาโอ้โห
พุ่งปรี๊ดไปสูงกว่าสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะแต่เขาบอกว่าเนี่ย
จำได้ไหมที่เราเล่าไปอะ เออที่บอกว่า เมื่อวานนี้ใช่ไหม
ทำไมดูเหมือนตั้งใจชนเพราะว่าเหยียบคันเร่งแล้วไม่ถอยไม่ปล่อย
ไม่อะไรเลย เห็นเขาบอกอ่าเคลียร์กันแล้วเรื่องของรถต่อรถ
แต่เจ้าของร้านตรงนี้บอกรั้วเขาพังนี่ยังไม่มีใครมาเคลียร์
ถูกต้องแล้วจริงไม่ได้ชนคันเดียวชนหลายคันเกือบสิบคันนะคะ
แล้วเขาบอกอ๋อไม่ได้ตั้งใจพอดีเป็นรถพี่ผมเลยไม่ชินเกียร์
แต่ใส่เดินหน้ายับเลยนะคะ ไม่ใช่แค่คันนี้คันเดียวเหรอ?
สิบกว่าคันเกือบสิบคันค่ะ อุ้ยอะไรกันนี่
คือคลิปนี้อย่างที่เราเล่าไปเมื่อวานนี้ว่าเจ้าของอู่รถอะ
ไม่รู้พี่แกไปโกรธใครมาแต่ว่าดูเดินหน้าพุ่งชนมาก
ชนซะจนยับเยินไปหมดเลยทั้งรถตัวเองและรถที่ถูกชน
ประเด็นคือรั้วของร้านเธอเนี่ยมันเสียหายไปด้วยก็เลยลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็เรียกร้องให้คู่กรณีเนี่ยออกมารับผิดชอบเพราะเธอได้ยินมาว่า
คู่กรณีทั้งสองคันเขาเคลียร์กันตกลงกันเรียบร้อยแล้ว
แต่สำหรับรั้วเธอเนี่ยไม่มีใครมาคุยเลย อืม กี่ครั้งคะที่เขาพุ่งชนเนี่ย ดูใน

แล้วก็พุ่งชนเลยค่ะ อืมเขาเมาด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจเรื่องนี้เลยค่ะแต่ว่าเขานัดคุยกันไก่
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ อืมมีการนัดไกล่เกลี่ยกับอีกคู่กรณีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ทางฝั่ง ทางฝั่งร้านเรายังไม่มีใครติดต่อมาเลยค่ะ แล้วทางร้าน
เพราะร้านเราก็ได้รับความเสียหายอะไรบ้างเอ่ย ใช่ค่ะเพราะรั้วพังหมดเลยค่ะ
ก็ไปคุยกับคุณพิษนุเจนสาริกิจคนนี้เนี่ยอยู่ในเหตุการณ์
เพราะเขาคือหนึ่งในผู้เสียหายคุณพิศนุบอกว่าคืนเกิดเหตุคือคืนยี่สิบหกมิถุนายนตอนตีหนึ่ง
ปกติลูกค้าจากร้านเหล้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมาจอดรถที่หน้าร้านยางเป็นประจำ
แต่จะมีการรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกในการจอดรถ
คืนเกิดเหตุคืนนั้นเนี่ยนะคะรถที่จอดอยู่หน้าร้านมีสี่คันมีเก๋งหนึ่งคัน

แล้วก็มีรถกระบะของคุณพิษนุแล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกเจ็ดคัน
เขาเห็นรถคันก่อเหตุเนี่ยขับรถถอยชนมอเตอร์ไซค์ไปสองคัน
ชนรถเก๋งไปอีกหนึ่งคันแล้วก็ค่อยเดินหน้าไปพุ่งชน
มิวเอ็กป้ายขาวคันที่เราเห็นในคลิปนั่นนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะถ้าเราได้เห็นคลิปตอนแรกจะเห็นเลยว่า
พื้นที่เนี่ยมันไม่ได้แคบครับจังหวะที่เขาถอยถอยไปไกลมาก
คือถ้าหักขวาสุดมือออกมาเนี่ยก็คือออกได้แล้ว
คือมันไม่ได้มีอะไรขวางกั้นเลย แต่นี่คือถอยสุดแล้วพุ่งชนนะคะ
แล้วพอชนคันข้างหน้าด้วยความแรงและยังกดเดินหน้าต่อ
ทำให้รถคันนั้นถอยไปชนมอเตอร์ไซค์ห้าคันที่จอดข้างหลัง
แล้วก็กระบะของเขาแล้วก็รั้วเหล็กของร้านพังเสียหาย
แต่พอตอนวิ่งไปดูก็ไม่เจอคนขับแล้วค่ะ
พอได้คุยกับผู้เสียหายอีกคนนึงเนี่ยนะเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุก็ไม่ได้อยู่บนรถ
เพราะจะขับไปรับพี่ที่มาเที่ยวร้านเหล้านั่นแหละก็เลยจอดทิ้งไว้แล้วลงไป
ไม่ทันได้ถึงสิบนาทีโครมมาเลยทีเดียวนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยเขาบอกว่าร้อยเวรเจ้าของคดีบอกว่า
มีการคุมตัวผู้เกาะเหตุแล้วมีการฝากขังสารจังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ข้อหาเมาแล้วขับเพราะเขาบอกว่าโอ้โหสองร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะคะคือเมามาก
เขาบอกวันนั้นไปกินเลี้ยงที่ร้านเหล้ากับเพื่อน ส่วนรถป้ายแดงในรถพี่ชายเลยไม่ชินเกียร์ ครับ อ่าท่านผู้ชมครับ